คุณผู้ชมคะดูเรื่องนี้กันหน่อยละกันค่ะ
เรื่องนี้ไทยรัฐช่วยด้วยร้องมาดังเลย
ขับรถไปตามถนนมันเสี่ยงจะเกิดอุบัติเหตุมาก

เกาะกลางมันมาโผล่อยู่ตรงเลนตรงนี้เลยค่ะ
แล้วถ้าคุณผู้ชมได้เห็นภาพนะเกาะกลางโพตรงนี้
จะมีคำถามถึงหน่วยงานทันทีว่า ทำมา ใช่ค่ะ
ทำเพื่อ งั้นเดี๋ยวติดตามกันในไทยรัฐช่วยด้วยค่ะ
ครับ ไทยรัฐช่วยด้วย คนที่โพสต์บอกบ้าไปแล้ว

เนี่ยแล้วมันเสี่ยงกับการเกิดอุบัติเหตุ
ทีนี้พอเห็นคลิปแล้วนักข่าวของเราลงไปเลยค่ะ
จุดตรงนี้อยู่ที่กิโลเมตรที่ห้าสิบเจ็ด
ที่ถนนเส้นอำเภอเมืองร้อยเอ็ดไปอำเภอจตุรพักษ์พิมาร
จุดตรงนี้นะคือเขามีการก่อสร้างถนนเป็นทางยาวเลย

เป็นเกาะกลางมาโผล่อยู่กลางเลนฝั่งขวา
ดูสิถ้าคนขับรถมาเร็วเลนส์ฝั่งขวา
โดยไม่รู้ว่าเกาะกลางมันอยู่แบบนี้

พุ่งชนเลยนะอุบัติเหตุเต็มนะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้เราก็เลยต้องไปสอบถามหน่วยงานที่รับผิดชอบไง
จังหวะดีนะไปเจอกับประหลัดอำเภอ
หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองที่อำเภอจตุรพักษ์พิมาน
ผู้สื่อข่าวเราบอกจังหวะดีแต่ว่าประหลัดบอกจังหวะดีไหม

ไม่เป็นไรหน่วยงานเขาอาจจะต้องการที่จะช่วยเหลือแก้ไขให้ทันทีนะฮะ
เนี่ยก็ต้องไปคุยกับประหลัดเจียรศักดิ์ศรีบุญลือเนี่ยนะคะ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าอย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นน่ะ

รถที่วิ่งมาฝั่งตรงข้ามเขาจะกลับรถตรงนี้เหมือนกัน

เลนขวามันหายไปครึ่งช่องจราจรนะคะ
แล้วไอ้เส้นทึบเส้นเหลืองเส้นทะแยงมันก็แปลกนะคุณนะ

ใช่ค่ะนี่ชาวบ้านเขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยอุบัติเหตุนี่ทุกอาทิตย์เลยนะ

จริงให้ผู้รับเหมาแก้ไขเบื้องต้นแล้วนะ
ป้องกันอุบัติเหตุเฉพาะหน้า
อันนี้คือสิ่งที่ประหลัดบอกนะคะ
ทีนี้นายช่างโครงการคนที่เขาควบคุมการก่อสร้างเนี่ย
อย่างนายปีชามั่นคงเขาก็ชี้แจงแหละ
บอกว่าสาเหตุที่ต้องสร้างถนนลักษณะนี้เพราะอะไร
เขาบอกว่าตอนแรกที่เขาขยายถนนตรงนี้

แล้วชาวบ้านเขาบอกว่าสร้างจุดกลับรถให้หน่อยสิ
แล้วตรงนั้นเนี่ยคือมีโรงสีข้าวด้วยไง
คนต้องมาถนนเส้นนี้มากลับรถเยอะ

ทีนี้เขาก็เลยเพิ่มช่องจุดกลับรถขึ้นมา
เกาะกลางมันก็เลยมาเบียดกันแบบนี้ค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงของผู้ควบคุมการก่อสร้างถนนตรงนี้หน่อยละกัน

เอาจริงถ้าตามสัญญาน่ะมันปีหกหกทั้งโครงการนะ

ปัญหานี้ก็คือนี่ฮะเราก็ไล่
กำลังจะกูเข้ามาแล้วไงครับ ประมาณสามวัน

แต่ถามว่าพออธิบายให้กับนักข่าวเราฟังเนี่ยนะคะ
เบื้องต้นก็แก้ไขแล้วคือปิดช่องจราจรฝั่งขวาไว้ก่อน

เดี๋ยวอีกสามวันเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเทผิวถนนตรงนี้นะคุณ

คือจริง แค่ลบเส้นก็พอ ว่ามันต้องลบ

ไม่แต่มันแปลกคุณ
มันไม่ควรจะเป็นสี่เลนนะสำหรับถนนเส้นนี้

อืมแต่เขาบอกว่าเอาเป็นว่า
เดี๋ยวตอนนี้จะแก้ไขเพื่อไม่ให้เกิดความสับสน

งั้นเดี๋ยวอีกสามวันเดี๋ยวลงไปดูใหม่อีกทีนึงนะคะ
ว่ามันจะหายงงยังไง

เวลาแบ่งเป็นสี่เลนแล้วมันไม่สมดุลกัน

ฝั่งนี้มันจะเหลือเลนเดียวหรือเลนครึ่งก็ไม่รู้

เอาภาษีประชาชนมาใช้อีกสักรอบ

แต่ยังไงก็ตามเราตามให้แล้ว

แล้วก็ขอบคุณหน่วยงานไว้ล่วงหน้าก่อนเลยนะฮะ